ไปดูสถานการณ์กันหน่อยนะครับทีมวอเตอร์บอลหญิงทีมชาติไทย
เมื่อวานนี้แพ้ให้กับโดมินิกันทำให้โอกาสในการที่จะเข้ารอบ
แปด ทีมสุดท้ายอาจจะยากขึ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสองนัดสุดท้าย
เราเจอแมทสำคัญมากนะครับเจอกับบราซิลอันดับสองของโลก
แล้วก็อิตาลีนะครับ ไปดูผลเมื่อวานนี้กันหน่อยนะครับ
ทีมชาติไทยลงสนามนัดที่สองครับพบกับโดมินิกัน
นักตบสาวไทยก็สู้อย่างสุดใจเต็มที่แล้วนะครับเซตแรกเนี่ย
เราเอาชนะไปได้ก่อน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง
ก่อนที่อีกสามเซตต่อมาเนี่ยกลายเป็นว่าเราแพ้นะครับ
ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า
แล้วก็ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้านะครับแพ้ไปหนึ่งต่อสามเซตนะครับ
นัดนี้พิมพิชยากกรำก็ทำแต้มได้สูงสุด สามสิบ คะแนน
ส่วนอัชรพรโคงยศครับทำได้สิบห้าคะแนน
หลังเกมครับโค้ดด่วนก็มองว่าโดมินิกาเนี่ยมาดีจริงนะครับ
ส่วนฟอร์มสาวไทยก็ดบลงไปด้วยแล้วก็มีความกดดันด้วยนะครับ
ซึ่งทั้งสามเหตุผลนี้ทำให้ทีมชาติไทยแพ้ในเกมนี้นะครับ
พร้อมกับกระตุ้นให้ลูกทีมทุกคนเรียนรู้ให้มากที่สุดจากเกมใหญ่ในรายการนี้นะครับ
ต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้ทางโดมินิกันเนี่ย มาได้ดีมากนะครับ
รวมถึงเรื่องของการเสิร์ฟด้วย เขาทำการเสิร์ฟทำให้เราเล่นบอลที่เรารูปแบบที่เราถนัดไม่ได้นะครับ
อีกอย่างหนึ่งขีดความสามารถของนักกีฬาลงของเราเนี่ย drop ลงด้วยนะครับ
ก็ต้องยอมรับเนื่องจากเรื่องของความกดดัน หรือความคาดหวังนะครับ
เพราะว่าต้องให้เขาได้เรียนรู้กับ เกมลักษณะอย่างนี้ เพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยเขาจะได้ นำไปใช้ในอนาคตได้นะครับ
เพราะว่าเกมใหญ่ๆเนี่ยเมื่อไหร่ ขีดความสามารถไม่ออกมาเต็มที่เนี่ย
จะเล่นได้ยากมากนะครับในวันนี้ครับ
ส่วนพรพันธ์ เกิดปราด นะครับ ก็มองว่าข้อผิด พลาดของไทยคือ การเล่นเกมสวนกลับไม่ได้นะครับที่ทีมเรามีการ เปลี่ยนแปลง มาก ๆพอเราแพ้เนี่ยเราจะ เห็นว่า
แต่คิดว่าเป็นจุดที่ดีที่ไทยแพ้นะครับเพราะว่าเรายังได้เห็นอะไรหลายๆอย่างจากเกมนัดนี้นะครับ
ข้อผิดพลาดของเราเนี่ยจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับไลลี่แล้วก็ เราทำ counter attack ไม่ได้
พอเหมือนเขาว่าทำ counter attack เราได้คือตีมาปุ๊บได้แต้มเลยอย่างเงี้ย
ก็เลยทำให้เรามีข้อผิดพลาดในจุดนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากขึ้น
แต่หนูว่าเป็นจุดที่ดีค่ะ ที่เราแพ้ค่ะ วันนี้เราสามารถมองเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่
พอเราเดินมาถึงจุดจุดหนึ่งที่ทีมเรามีการเปลี่ยนแปลงมากๆเนี่ย
พอเราแพ้เนี่ยเราจะเห็นว่า เออ นอกจากที่เราจะเดินมาถึงจุดนี้
เรามีอะไรที่ควรจะไปปรับปรุงลึกลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปดูตารางคะแนนกันหน่อยนะครับ
ทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก็อยู่อันดับแปดแข่งสิบนัดชนะห้าแพ้ห้า
มีสิบห้าคะแนนเท่าเดิมนะครับยังมีลุ้นเข้ารอบสุดท้าย
ว่าสองนัดสุดท้ายจะเจองานหนักนะครับโดยต้องไปลุ้นผลการแข่งขันของแคนาดาที่ตอนนี้อยู่อันดับเก้านะครับ
แข่งไป เก้า นัด มี สิบสอง คะแนน โดยแคนาดาเหลือโปรแกรมพบกับเซอร์เบีย เยอรมัน แล้วก็เนเธอร์แลนด์นะครับ
ขณะที่โดมินิกันนะครับอันดับสิบมีสิบสองคะแนนก็ยังมีลุ้นที่จะเข้ารอบ
แต่อีกสองนัดก็เจองานหนักทั้งจีนแล้วก็โปแลนด์นะครับส่วนทีมไทยเหลือโปรแกรมสองนัดนะครับ
วันที่สองกรกฎาคมพบกับบราซิลอันดับสองของโลกแล้วก็นัดสุดท้ายพบกับอิตาลีวันที่สามกรกฎาคม
ทั้งสองนัดเนี่ยแข่งสองทุ่มครึ่งนะครับไปดูเรื่องราว